เป็นเจ้าของโต๊ะสนุกนะ
เขาแชร์คลิปที่เขาเตะหน้าอกคนขโมยเงินที่โต๊ะสนุกของเขา
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
อันนี้ก็มีคนมาขโมยเงินไม่แจ้งตำรวจเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อนนะครับ

ถูกต้องลักษณะก็คล้ายกับคลิปเมื่อสักครู่นี้
อันนี้เป็นคนที่มาขโมยเงินในร้านสนุกเกอร์
เจ้าของโต๊ะเขาจับได้ไม่ส่งตำรวจ
ใช้วิธีแบบนี้อัดคลิปเอาไว้นะครับ
แล้วก็ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเองเลยนะเจ้าของเฟซบุ๊กเนี่ย

ข้อหาขโมยเงินโต๊ะ อ้างเด็กใบชาโลกสวยไม่ต้องดูนะ
อันนี้คือสั่งสอนเองไม่ได้ส่งตำรวจอยากให้ไปปรับปรุงตัว
ถือว่าให้โอกาสกันแค่นี้คงไม่มากไป
แต่กะดูหน้า ดูเอาไว้นะครับจะได้ไม่ประมาทขอให้ดูหน้าไว้
ขอบคุณครับเตือนภัยอะไรประมาณอย่างนี้

คนแสดงความคิดเห็นเยอะนะ
ก็ มีในเชิงว่ารู้สึกจุกแทนคนที่ถูกเตะ
บางส่วนก็บอกว่าน่าจะจับส่งตำรวจให้รู้แล้วรู้รอด
ในขณะที่เพจบางเพจที่แชร์คลิปออกไป
แล้วก็ต่อว่าว่าทำเกินไปหรือไม่
แล้วก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยมันได้จากโต๊ะสนุกเนี่ยมันถูกกฎหมายไหม
เงินที่อยู่ในโต๊ะสนุกเนี่ยมันเงินจากอะไร

นี่นะครับ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปหาเจ้าของคลิปนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์อยู่ที่เรียบชายหาดบางแสน
จังหวัดชนบุรีเขายอมรับว่าคนในคลิปที่เป็นคนเตะเนี่ย
คือเขาเอง แล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าประมาณ
โมงครึ่งนะครับน้องของเขามาที่โต๊ะสนุกเกอร์ซึ่งโดย
ปกติแล้วไม่มีคนอยู่แต่พอเข้ามาพบว่าคนที่อยู่ในคลิป
ที่ถูกทำร้ายถูกเตะเนี่ยชื่อว่าในแบงค์กำลังรื้อข้าวของที่
อยู่ที่เคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์เก็บเงินปกติเคาน์เตอร์นี้ ไม่ให้
ใครเข้าไปยุ่งอยู่แล้ว นะครับ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขามาดู
แล้วก็ทำทีเป็นยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุยนะฮะเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาบอกเนี่ยนะ
แล้วก็สายตาก็สอดสายไปที่ข้าวของที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ รอดูลาดเหลาระยะหนึ่ง
ก่อนจะเดินไปหยิบกระเป๋าของเด็กในร้านที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ออกไป
ในนั้นมีเงินของพนักงานเฝ้าโต๊ะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หายไปจากกล้องนะ
หลังจากนั้นในแบงค์ก็กลับมาแล้วเอากระเป๋าวางคืนไว้ที่เดิม แล้วเดินไปที่หลังเคาน์เตอร์
ก่อนจะดึงสายกล้องวงจรปิดของร้านเพื่อหวังทำลายหลักฐาน
น้องชายของเขาจังหวะนั้นเดินเข้ามาพอดี ก็เลยจับตัวในแบงค์เอาไว้ได้
แล้วก็มาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นเหตุการณ์ย้อนหลังว่าเป็นยังไง
นายพินโยบอกว่าก่อนที่จะเตะในแบงค์เพื่อทำโทษเนี่ยนะฮะเขาถามความสมัครใจแล้วว่าจะเอายังไง
จะให้ส่งตำรวจหรือจะให้เขาลงโทษเพื่อให้เรื่องจบไป
ซึ่งในแบงค์บอกเองว่าอย่าเอาเรื่องราวเข้าถึงตำรวจเพราะว่าเขาเพิ่งออกมาจากเรือนจำ
ออกมาจากเรือนจำข้อหารักทรัพย์แล้วก็ยอมให้ลงโทษแบบนี้
เขาขโมยเงินไปแล้ว แล้วกำลังหาของอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณนี้แหละ
คือตอนนั้นเนี่ยเราเสนอทางเลือกให้เขาไปแล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ก็คือเราเราถามว่า จะคุยกับเรา
หรือว่าจะไปแค่จะไปคุยกับโรงพักหรือจะให้โทรตามตำรวจ
เขาก็ขอร้องแหละว่าผมไม่คุยตำรวจได้ไหมอะไรอย่างนี้
ผมยอมรับโทษทุกอย่าง คือผมรับผิดทุกอย่าง

แต่คือเราก็ไม่ได้ไปทำจนแบบ คือเราทำแรงจริง
แต่เราก็เตะส่วนที่เขารับได้ แม้ใบหน้าเราก็ไม่โดน
หลังที่เตะคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ทำอะไรเลย
พามานั่งคุยตรงนี้ผมยังสอนอยู่เลยไม่เชื่อเรียกมาคุยได้เลย
ลูกน้องผมก็นอนเนี่ยนอนอยู่ยืนอยู่หมด
ผมยังนั่งสอนอยู่เลยเขาก็ยกมือไหว้ก็คือเขาก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่รู้แล้วสำหรับผมคนอื่นไม่รู้แล้วเขาคิดยังไงเดี๋ยว
เขาก็ไม่น่าโกรธผมคือเราเลือกทางเลือกให้เขาไปกลับตัวนะ
แล้วผมเร็วเนี่ยคือล่อด้วยสมรวจด้วยนะ อันนี้ผมพูดแบบ กลางๆอะ
งานนะครับผมก็เคยลำบากมาก่อน ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่สบายตรงนี้ก็ยังทำงานอยู่
ใช่ครับผมแนะนำอะจะดีจะเลวจะติดยาอะไร
ไม่มีใครเขาว่าครับแต่เราไปขโมยเขากินมันไม่ดี อืมทีนี้นายพินโยก็บอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ว่าพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ ก็มีคนที่เคยถูกในแบงค์ขโมยของอะ
ส่งข้อความมาหานะตั้งสองสามคนเนี่ยบอกว่าโอ๊ยเคยโดนเหมือนกัน
ลักษณะเดียวกันเลยเขาก็เลยบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
ไม่ได้ต้องการจะเอาเรื่องถึงขั้นต้องส่งให้ตำรวจแต่อยากจะสอนให้ในแบงค์มีบทเรียน
เพราะว่าเจ้าตัวเองก็เคยผิดพลาดมาก่อนหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็บอกด้วยว่านั่งคุยสั่งสอนในแบงค์นะจนเข้าใจกันดีแล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
ขอให้กลับตัวเป็นคนใหม่ ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีธุรกิจผิดกฎหมาย
ตามที่ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์โจมตีนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้น
สองฝ่ายเข้าใจกันดีจบลงด้วยดีตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังสัมภาษณ์อยู่อะค่ะคุณผู้ชม อยู่ดีดีเนี่ย
แล้วก็มีเพจเอารูปหน้าของคุณพินโยไปโพสต์เหมือนกับประนามต่อว่าอะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเปิดโต๊ะบอลทำหวยใต้ดินอะไรแบบนี้
เหมือนกับไปใส่ร้ายเขาเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราแบบนี้นะ
แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เขาเหมือนกับเสียหาย
ก็เลยอยากจะให้ทีมข่าวของเราพาไปแจ้งความเจ้าของเพจนี้
ที่แบบให้ข้อมูลที่ไม่ดีเกี่ยวกับเขาอะนะคะที่สพแสนศุกร์
พันธุ์ตำรวจเอกจารุวัฒน์สิริยาทิพย์ผู้กำกับการตำรวจภูทรแสนศุกร์
ก็เลยบอกว่าหลักฐานเหล่านี้ค่ะที่มีคนไปแฮ็กเฟซบุ๊ก
มีคนเอาหน้าไปโพสต์แล้วก็ประนามต่อว่าต่างนานาเนี่ยนะ
ดูจากหลักฐานแล้วก็เข้าข่ายหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ส่วนจะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่า
พนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่นะคะ ครับ